มาดูเรื่องอื่นในโลกออนไลน์กันบ้างคุณผู้ชมค่ะ

เมื่อมีนักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นนะคะ
เขาถ่ายรูปเสาต่อหม้อของสะพานของบ้านเรานี่แหละค่ะ
แล้วตั้งคำถามบอกว่ามันบางไปหรือเปล่า

เนี่ยค่ะนี่ก็คือภาพที่ปรากฏในออนไลน์แล้วกลายเป็นประเด็นร้อนนะคะ
นักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นลายหนึ่งถ่ายภาพ
เสาต่อหม้ออันนี้เสาต่อหม้อนะคะ
แล้วก็เขาก็แสดงความคิดเห็นในเชิงว่าตกใจค่ะ
ว่ามันน่ากลัวกว่าแผ่นดินไหวที่บ้านเราซะอีก
บางไปหรือเปล่ามันดูไม่ปลอดภัยเลยนะคะ
กลัวถ้าหากว่าจะต้องขับรถผ่าน
เนี่ยค่ะก็ทางฝั่งชาวเน็ตบ้านเราก็คอมเมนต์ตอบโต้กันเป็นจำนวนมากทีเดียว
บางส่วนก็บอกว่ามันก็ดูน่ากลัวจริงนะดูไม่ปลอดภัย
แล้วก็พูดกันถึงนู่นอาจจะมีการคอลลับชั่นกินกันจนเหลือต้นแค่นี้
อีกฝ่ายหนึ่งก็มองว่าประเทศไทยบ้านเราไม่มีแผ่นดินไหวแบบญี่ปุ่น
เสาต่อหม้อแค่นี้เนี่ยก็ปลอดภัยเพียงพอแล้ว
คุณผู้ชมคะเราตามไปดูเสาต่อหม้อตรงนี้หน่อยค่ะมันอยู่ตรงไหนนะคะ
ก็คือสะพานพระรามสามค่ะคือตรงจุดนี้เนี่ยจะเป็นสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา
ตั้งแต่ถนนพระรามสามฝั่งข้ามแยกถนนตกลงถนนรัชดาท่าพระฝั่งธนบุรี
ต่อหม้อสะพานช่วงที่ว่ากันที่ที่มีการถ่ายลงแล้วบอกว่าบางเนี่ยค่ะ
น่าจะเป็นตรงเชิงทางขึ้นทั้งสองฝั่งนะคะแล้วก็จะไล่ขนาดต่อหม้อมันก็จะใหญ่ไปเรื่อย
หนาขึ้นเรื่อยจนกระทั่งกลางแม่น้ำนะแต่ตรงตรงทางขึ้นเนี่ยมันจะมันจะบางนะคะ
ทีนี้ไปตรวจสอบไปวัดขนาดผู้สื่อข่าวไปวัดเลยค่ะที่บางเนี่ยมันกว้างเท่าไหร่กันนะคะ
กว้าง แปดสิบ เซน ยาว สี่ร้อยสิบ เซนนะคะ จุดที่วัดขนาดเนี่ยก็คือช่วงต่อหม้อสะพาน
ก่อนถึงแยกถนนตกซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบของกรมทางหลวงชนบทค่ะ
ขณะเดียวกันนะคะเสาต่อหม้อสะพานนอกจากตรงสะพานพระรามสามแล้วเนี่ย
ก็ยังมีการก่อสร้างสะพานที่คล้ายกันอีกหลายจุดนะคะ
เส้นสะพานคู่ขนานพระนั่งเกล้าซึ่งทางภูมิในการแขวงทางหลวงนนทบุรี
คุณพัฒนพงษ์ทองสุขเนี่ยก็ยืนยันบอกการออกแบบสะพานทุกจุดเป็นไปตามไปตามมาตรฐานของอเมริกา
การก่อสร้างก็ก่อสร้างตามมาตรฐานของกรมทางหลวงมีความแข็งแรงมีความปลอดภัย
ลักษณะของสะพานคู่ขนานสะพานพระนั่งเกล้าเมื่อเทียบกับสะพานพระรามสามที่เห็นในสื่อโซเชียลเนี่ย
จะมีลักษณะการก่อสร้างเหมือนกัน แต่สะพานพระรามสามสร้างมาก่อน ก็มีความชะลูดกว่าสูงกว่า
ส่วนสะพานคู่ขนานพระนั่งเกล้าก็จะเตี้ยกว่าแข็งแรงกว่า
และถึงแม้ว่าสะพานพระรามสามจะชะลูดสูงก็ยังมีความแข็งแรงเพราะว่า
ตามการออกแบบมีข้อกำหนดมีมาตรฐานในการออกแบบอยู่แล้วไม่ต้องห่วงเรื่องความปลอดภัยค่ะ
มันมันรับน้ำหนักได้ได้อยู่แล้วมีความปลอดภัยเพียงพออยู่แล้วครับครับ
ถึงแม้ว่าจะมีการตั้งคำถามในโลกออนไลน์

เป็นสะพานหรือต่อหม้อสะพานที่ถูกต้องตามหลักการออกแบบ
แล้วก็ปลอดภัยค่ะ ครับ